เดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมพาคุณสืบสกุล
ไปจัดทัวร์สวดมนต์บนฟากฟ้า กันหน่อยครับ

โอ้โหต้องบินแน่นอน ทัวร์สวดมนต์บนฟ้า

เขาบอกว่าไปได้ถึงเก้าสิบเก้าวัดในวันเดียว

เราไปเก้าวัดในวันเดียวเราก็เหนื่อยแล้วนะ

เป็น แคมเปญ ใหม่ ค่ะ แต่ว่า เพื่อเพื่อ เพื่อบุญที่ยิ่ง ใหญ่
แต่ทีนี้ได้เก้าสิบเก้าวัด ครับเก้าสิบเก้าวัด

เขาจัดเที่ยวบินพิเศษมาเนี่ยนะ คุณผู้ชมคะเรียกว่าครับ
พาทัวร์บินรับมงคลบนฟากฟ้า

คือเป็นการบินวน
ไม่ลงจอดสามชั่วโมง ครอบคลุมเนี่ยสามสิบเอ็ดจังหวัด มีอาจารย์คาชาคาทาชินบัญชิน บัญชร นำทัพเองเลยอ่าฮะ ครับ แม่ อาจารย์คันธาเนี่ยนำทัพเองเลยใช่ไหม
อาจารย์คาทาเป็นผู้เชี่ยวกับประวัติศาสนาและวัฒนธรรมด้วย

แล้วก็จะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ต่างๆด้วย
ทีนี้ไปถามทางด้านของนายวิวัฒน์ปิยะวิโรธ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการพาณิชย์บริษัทการบินไทย
ว่าโครงการนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
เขาเล่าให้ฟังบอกแบบนี้นะคะ
เที่ยวบินพิเศษบินรับมงคลบนฟากฟ้า
ผ่าน เก้าสิบเก้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เขาจะมีการนำนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไป
พร้อมกับการสวดมนต์บนเครื่องบินค่ะ ทีนี้ไม่ได้บินเฉยๆนะคะครับ
อย่างที่บอกไปจะมีอาจารย์คาทาเนี่ยไปด้วย
เป็นผู้นำสวดมนต์เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต

แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวไทยตามนโยบายของรัฐบาล
และเป็นการเปิดประสบการณ์การเดินทางบนเครื่องบินรูปแบบใหม่
นั่นก็คือบินวนไม่ลงจอดบินโฉบก็อบอุ่นแล้ว

บินโฉบก็โอบบุญได้แล้วนะฮะ
โฉบก็โอบบุญแล้วแค่ชื่อก็อยากไปด้วยแล้วนะคะ
การบินเนี่ยจะบินในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้อ่าสิ้นเดือนนะยังพอเตรียมตัวทัน
ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอนบ่ายโมงครึ่ง
เขาจะบินผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เก้าสิบเก้า แห่งใน สามสิบเอ็ด จังหวัดของประเทศไทย
อาทิกรุงเทพมหานคร ชลบุรี ระยอง สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์ครับ อือฮึครับ
นครปฐมสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาพิษณุโลกสุโขทัยชัยภูมิ
นครราชสีมาเป็นต้น นะคะแล้วก็จะบินกลับมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ครับ
ตอนสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็น ใช้เวลาบินสามชั่วโมงนะคะ อ่าฮะ ครับ
ทีนี้มาถามหน่อยราคาหลายคนอยากทราบว่าอ้าวแล้วราคาล่ะเป็นยังไง อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้
บินโฉบโอบบุญเนี่ยนะฮะ ชั้นประหยัดนะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับ
ส่วนชั้นธุรกิจจะเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชาวเน็ตมีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะ อ่าฮะ
คุณสืบสกุลสำหรับแคมเปญนี้ สงสัยว่าเอ๊ะการบินผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถือว่าได้บุญแล้วเหรอ?
บางคนตามความเชื่อนะบอกโอ้ขอแค่บินผ่านก็พอนะฮะขอให้รู้ว่าข้างล่างเนี่ย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเราก็ยกมือสาธุสาธุเนี่ยก็พอแล้ว
เพราะว่าโอ้โหถ้าเราจะไปเอง เก้าสิบเก้า วัดแต่เราคงไปไม่ไหว เก้าสิบเก้า

คือบางคนเดินทางทางรถยนต์บอกว่าเก้าวัดก็เหนื่อยแล้ว
แล้วนี่บินวนตั้งเก้าสิบเก้าวัดเนี่ยนะคะจะเป็นยังไง
บางคนสอบถามผู้รู้นะคะว่าการบินวนบนวัดถือว่า

ก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะฮะแล้วก็มีการถามเอ๊ะบน
ฟากฟ้าตอนเราอยู่บนเครื่องเราทำอะไรบ้าง

ข้างล่างเป็นสถานที่แห่งไหนอย่างไร
ในเรื่องนี้เองเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
พระราชธรรมนิเทศหรือว่าพระพยอมกรยาโน

การทำบุญทางพระพุทธศาสนา
ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้

หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะได้ไม่คุ้มเสีย
ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องคิดอย่างมีสติครับ
ฟังเสียงพระพยอมท่านหน่อยฮะ
แพงเกินมันจะทำให้เป็นส่วนเกินซะมากกว่า
นะฮะก็เป็นการแสดงความคิดความเห็นของพระพยอมท่านนะฮะ
พระพยอมนะฮะ

แต่ว่าเหมาะกับคนที่มีทุนทรัพย์พอเพียง
ถ้ามีทุนทรัพย์เพียงพอก็ทำไปเลย
แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ยหากจ่ายไปในราคาสูงแบบนี้
ก็จะหมดโอกาสในการทำบุญอย่างอื่นหรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งคำถามมาเนี่ยนะคะ

แต่ว่าสันเสริญคนคิดใคร่ครวนดีแล้ว
นำไปปฏิบัติดีปฏิบัติได้

ให้ดำเนินการตามทางสายกลางนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ความศรัทธาแล้วก็ใจของท่านนะ
ถ้าท่านอยากจะไปร่วมงานบุญแบบนี้

หรือท่านจะใช้วิธีของท่านก็ได้นะครับ